อยู่ในระหว่าง ลงราชกิจจาอยู่แต่สามารถใช้ได้แล้วนะครับ
ถ้าเกิดผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งหรือผู้พบการทุจริต
กับผู้ที่มาแจกเงินซื้อเสียง
หรือว่าทำทุจริตเลือกตั้งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ได้เนี่ยนะครับ
และหลักฐานนั้นสามารถที่จะสามารถที่จะมีเป็นประเด็นสำคัญที่จะใช้ลงโทษได้นะครับ
สมมุติแจกเงิน หนึ่งพัน บาทหรือห้าร้อยบาทก็ตามนะครับ
ก็สามารถจะได้รับสินบนนะครับถ้าหลักฐานนั้นสำคัญเป็นหลักฐานสำคัญในการดำเนินคดี
แล้วก็ทำให้กกตได้วินิจฉัยระงับสิทธิสมัครศาลลงโทษใบแดงอะไรก็ตามเนี่ยนะครับที่ที่อยู่ในอำนาจของศาลเนี่ยนะครับ
บาทนั้นจะกลายเป็น หนึ่งแสน บาทได้นะครับ
เป็นเงินสินบนรางวัลถูกต้องตามกฎหมายด้วย นะครับ
ก็ ฝากไปยังท่านผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งหรือพี่น้องประชาชนทุกคนครับ
ช่วยร่วมกันขจัดเรื่องทุจริตเลือกตั้งออกไปจากระบบการเลือกตั้งของเราด้วยครับ
คือหนึ่งแสนที่ได้นี่คือกรณีศาลตัดสินใช่ไหมครับ ก็ทางกก
ตชี้ระงับสิทธิสมัครหรือศาลตัดสิทธิ์
หนึ่งแสนนี่คือทุกคนที่ร้อง
ครับเป็นกรณีจะมีคณะกรรมการที่จะพิจารณาให้นะครับ
ทำทำร่วมกันหลายคนก็เฉลี่ยแล้วประมาณคดีละประมาณหนึ่งแสนบาทนะครับผม
เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยนะครับอยู่ในระเบียบเรื่องการจ่ายสินบนรางวัลนะครับผม